เมื่อวานนี้ทางบาสปอป้อคู่ผสมแล้วก็น้องเมรัชนกอินทนนท์
วันนี้ก็ตามลุ้นกันต่อนะครับกับรอบรองชนะเลิศ
คู่มือสามของโลกแล้วก็มือหนึ่งของรายการนะครับ
เจอกับโคซังยุนแล้วก็เยอึนวอนครับมือยี่สิบหกของโลก
มีโอกาสขึ้นแท่นไปก่อนที่ ยี่สิบต่อสิบแปด ด้วยแต่สุดท้ายปิดไม่ลงครับ
แล้วก็กลายเป็นโคอึนวอนที่เอาชนะไปได้ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด นะครับ ได้เกมแรกไปก่อนนะครับ
แต่ว่ากำลังใจของบาสปอป้อไม่เสียนะครับเกมที่สองกลับมาชนะได้ครับ ยี่สิบต่อสิบห้า ครับต้องไปตัดสินกันในเกมที่สามครับ
ซึ่งในเกมที่สามนะครับคู่ของไทยนะครับบาสปอป้อโชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าคู่ของเกาหลีมาก
ดูเหมือนจะหมดแรงไปครับสำหรับคู่ของเกาหลีทำให้บาสปอปอเอาชนะแล้วปิดสกอร์ไปที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศสำเร็จนะครับ โดยจะเข้าไปเจอกับซักวิกไซราชราชคีเดลี่นะครับจากอินเดียแล้วก็อัชวินีพรณภาครับ
จับ คู่ กัน เป็น คู่ มือ สามสิบหก ของโลก นะครั บ พลิกล็อกเอาชนะ คู่มือห้า ของมาเลเซียมา ได้ครับ For just over an hour. The first game in particular was magnificent to watch.
ครับเกมแรกน้องเมย์ชนะไปก่อนนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ครับมาอาศัยจังหวะฉีกห่างนะครับตอนที่นำอยู่ สิบสามต่อสิบ
จากนั้นเกมที่สองนะครับปุษลาวีสินทุดูจะ เสียกำลังใจไปพอสมควรเลยนะครับ
แล้วก็เล่นได้ไม่ดีเลยครับในช่วงเกมที่สองครับ
ทำให้น้องเมย์เอาชนะไปไม่ยากครับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ในเกมที่สอง
แต่ว่ารอบรองชนะเลิศน้องเมย์เจอหนักนะครับผ่านเข้าไปเจอกับไทซื่อหญิงนะครับ
มือหนึ่งของไต้หวันครับแต่ว่าน้องเมย์ก็การันตีการผ่านเข้าไปเล่นในรายการสุดท้าย
ปิดท้ายกันที่เรื่องราวในวงการวอเล็กบอลไทยนะครับก็เตรียมมีข่าวดีครับ
หลังจากที่กัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์ก็ได้ควงแขนสามีและเพื่อนสนิทอย่างปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับ
เข้ารับการฝังเข็มครอบแก้วปรับสมดุลร่างกายเตรียมความพร้อมสำหรับการมีบุตร
วิลาวันก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าตอนนี้กำลังวางแผนมีลูกแล้วก็ได้มาเตรียมร่างกายแล้วนะครับ
ซึ่งก็จะต้องมีการเตรียมร่างกายล่วงหน้านะครับ
หากว่าจบการแข่งขันลีกปีนี้ถ้ายังไม่มีแมชทีมชาตินะครับ
ก็ตั้งใจที่จะมีลูกเลยครับ
ส่วนเรื่องของแมชอำลาถ้าไม่มีแมททีมชาติจริง
ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดภูเก็ต
แต่ว่าถ้ามีโควิดสิบเก้าเนี่ยก็ต้องรอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ